คันคือขับไล่กันมาเลยนะฮะแล้วก็มีการชนกันไปชนกันมา
ก่อนจะไปชนกับเสาไฟทันทีที่รถหยุดคนลงจากรถแล้วต่อยกันนัวต่ออีกฮะ
คือสู้กันตั้งแต่บนถนนจนกระทั่งลงมาจากรถแล้วดูสภาพความเสียหาย
สองคันนี้ก็เละพอพอกันเลยครับตำรวจในพื้นที่จังหวัดตราดครับ
รับแจ้งเหตุว่าเกิดอุบัติเหตุก็ไปตรวจสอบเป็นรถยนต์สองคัน
คนเจ็บมีสองคนนะครับจุดเกิดเหตุสามแยกคลองใหญ่ในตัวเมืองจังหวัดตราดครับ
มีกระบะหนึ่งคันเสียหลักไปชนร้านขายของพังเสียหาย
คนขับคือนายวสันอายุ สามสิบสี่ ปี และนี่คืออีกหนึ่งคันนะฮะคุณผู้ชมครับ
เป็นรถเก่งครับคนขับนายสุภวัฒน์อายุสามสิบสองปี
นำตัวส่งโรงพยาบาลครับนี่คือสภาพรถยนต์ทั้งสองคันที่เสียหาย
เดี๋ยวขึ้นคู่ขนานกันก็ได้กระบะฝั่งหนึ่งรถยนต์อีกฝั่งหนึ่ง
คนขับทั้งสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่นะครับนอกจากนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
จราจรถังขยงถังขยะมิเตอร์ไฟฟ้าพังยับเยิน
เพราะรถสองคันนี้ครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ กันชนหลุดกันชนหลุดทั้งคู่เลยนะคะ
แสดงว่าแรงมากนะคนขับ ในฝั่งของทางกระบะเนี่ยนะครับ
ที่ชื่อว่านายวสันเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าขับกระบะจากตัวเมืองจะกลับบ้าน
แล้วเก่งคู่กรณีขับไล่ชนเขา
พอมาถึงที่เกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งข้ามเลนแล้วหมุนเคว้งไปฟาดเสาไฟ
ทั้งที่ไม่รู้จักกับคนขับเก๋งมาก่อนนะ
แล้วลงมาต่อยกันนัวอีกแล้วครับพี่ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย
ไล่ชนเราเหรอ รู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักไล่มาจากตั้งแต่ที่ไหนอะ
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลตราด

เขาเบียดมาข้ามข้ามเลนมาเลยเหรอ
ในขณะที่พลเมืองดีครับเขาจอดรถรอติดสัญญาณไฟอยู่กลางแยก
เขาบอกโอ้โหพี่ผมเห็นมานะเหมือนหนังเลยขับ
บี้กันมาเหมือนในหนังสองคัน
หลังจากนั้นพอมันเกิดอุบัติเหตุเสร็จปั๊บเขาลงมาต่อยกันอีก

คนที่มาช่วยห้ามมวยก็คือกู้ภัยนะครับ
ตำรวจสภเมืองตราดยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใคร
เดี๋ยวรอสอบปากคำสองฝ่ายว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่

แต่พอเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วเผลออาจจะผิดทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
แต่ว่าข้อหาจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากัน
แต่เบื้องต้นโดนข้อหาขับรถประมาท
ทำให้เกิดอุบัติเหตุของหลวงเสียหาย

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ